กริจคุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าคนนี้ปังมาก
ร้อนแรงไฟกี่กองก็ต้านไม่อยู่แล้ว
เพราะว่าล่าสุดคุณผู้ชมค่ะมีผลงานแบบแน่น
เป็นพรีเซนเตอร์ที่ปัดขนตา
ต้องบอกแบบนี้ค่ะความเก๋คือน้อยครั้งนะที่เราจะได้เห็นผู้ชาย

แต่ว่าแฟนหวั่นใจอุ๊ยทำไมอะทำไมระงับการถ่ายทำภาพยนตร์ไป
จึงขอระงับไปก่อนละกันทั้งที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมานี่เองค่ะ
เรื่องของฤดูการด้วยพอเราต้องเลื่อนมันอาจจะต้องเลื่อนไปยาวเลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยตัดสินใจคุยกันมากกว่าครับผมว่าเออเราระงับสิ่งนี้ไว้ก่อนดีกว่าไหม นะคะ ระงับไปก่อน อ่า เออนะคะ แต่ว่าแฟนๆของอิงฟ้าแล้วก็แฟนๆของเวที ไม่ต้องแบบว่าใจเสียกันนะคะ รับรองว่าเดี๋ยวได้เห็นผลงานแน่นอน แต่รอไปก่อนจังหวะเวลามันหลายอย่าง ค่ะ ค่ะ ใช่เออคุณผู้ชมเห็น